ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
อยู่ด้วยกันมายี่สิบกว่าปีคุณผู้ชมค่ะแต่กลายเป็นว่ามาก่อเหตุฆ่ากันตาย
แล้วเหตุการณ์นี้เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะทั้งสามีทั้งภรรยา
คือสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยาคือจับศีรษะโขกเลยอะครับ
แล้วก็เอาผ้าห่อนำตัวขึ้นรถขับรถออกมาแล้วรถไปชนต้นไม้
แล้วตัวสามีก็หนีไปสามีไปผูกคอตายค่ะอืม
ที่เชียงรายค่ะนี่คือรถที่ไปชนกับต้นไม้นะคะ
ช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะตำรวจ

สภาพศพก็คือใช้เชือกไนลอนแขวนคอกับขื่อสาราที่พักริมทาง
ธารณะหมู่บ้านป่าอ้อยหมู่ห้าตำบลจอมหมอกแก้ว ห่างจากจุดที่รถชนสองกิโลค่ะ
นี่ค่ะระยะห่างกันแบบนี้นะคะ ผลการชนะสูตรเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการผูกคอตาย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีภรรยาคู่นี้
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษดางามจิตผู้กำกับสภแม่ลาวบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ทั้งคู่เนี่ยค่ะก็เป็นสามีภรรยากันแต่งงานอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีนะคะคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุนายสังวานผู้เป็นสามีค่ะกับนางสายสอนผู้เป็นภรรยาเนี่ยเขาก็อยู่ในบ้านกันสองคน
เขานั่งดื่มเหล้านั่งกินข้าวกันอยู่สองคนแต่ปรากฏว่าดื่มไปดื่มมาเมาแล้วก็ทะเลาะกัน
ตำรวจบอกว่าก็ได้ข้อมูลมาว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อย
พอทะเลาะกันเนี่ยนะคะนายสังวานลุกขึ้นมาทำร้ายร่างกายภรรยาทั้งเตะทั้งต่อยจนภรรยาซี่โครงหัก
จับศีรษะภรรยาค่ะกระแทกพื้นจนหน้าผากแตกเลือดไหลเต็มพื้นและเสียชีวิต
หลังจากนั้นสามีเอาผ้าห่มมาห่อศพภรรยาอุ้มขึ้นรถเก่งคันนี้ขับออกจากบ้านไป
ไปตามถนนสายเชียงรายเชียงใหม่ไปถึงจุดนี้คือเสียหลักนะคะ
เสียหลักขับรถไปชนต้นไม้ริมทาง

เขาก็กลับบ้านกันหลังจากนั้น

ทะเลาะอะไรกันในฐานะเพื่อนบ้าน

ออกจากบ้านแต่เช้ากลับมาอีกทีก็ค่ำแล้วอะค่ะไม่ค่อยได้พูด

กับเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่ ขายของขายผลไม้นี่ครับ กับเจ้าชีวิตขายของอย่างปกติ มันมี ครับ
อันนี้ผมเนอร์ ผมเลี้ยงเนื้อนี่นะ
เพราะว่าผมได้มากกับจะคุกคีกัน
ศพของทั้งคู่นะคะทั้งสามีและภรรยาจะชาปนกิจพร้อมกันค่ะ
วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ
ตำรวจสพแม่ลาวบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องคุยกับญาติญาติ
คุยกับคนในครอบครัวเพิ่มเติมด้วยค่ะ